ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะ สืบเนื่องจากที่องค์การยูเนสโกเนี่ยได้ยกย่องให้คุณกำพลวัชรพลเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและการสื่อสารมวลชน
วันนี้เราจะมาดูผลงานและคุณงามความดีของคุณกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทแล้วก็มูลนิธิไทยรัฐค่ะ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

เป็นเกียรติยศของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่คนไทยได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ก็คือคุณกัมพลวัชรพล หรือปะกัมพลของคนไทยรัฐ
ย้อนไปดูข่าวรายละเอียดคร่าวอีกนิดหนึ่งเถอะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
จากการประชุมสมัยสามัญขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ

เขาประชุมกันครั้งที่สามสิบเก้าครับ
ประชุมกันที่กรุงปาลีสประเทศฝรั่งเศส
แล้วเมื่อวานเนี่ยตอนตอนสามโมงสิบห้านาฬิกาบ้านเขา
เท่ากับสามทุ่มบ้านเรา
ยูเนสโก้ได้มีมติประกาศยกย่องบุคคลสำคัญ
และเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์

แล้วก็บอกว่าเป็นที่น่ายินดีว่าในส่วนของประเทศไทย
ยูเนสโก้ได้ประกาศยกย่องนายกัมพล วัชรพล
เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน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
แต่ว่าเป็นเกียรติภูมิของประเทศ
เรื่องของคุณกัมพลหรือป้ากัมพลเนี่ยก็มีคนพูดถึงเยอะ
แต่ผมจะพูดในมุมของผมที่ผมรู้จักป้ากัมพล
บุคลิกป้ากัมพล เป็นคนขยันอดทนอันนี้ก็เป็นความสำเร็จของคนทั่วไปล่ะ
แต่ว่าป้ากัมพลมีบุคลิกที่มุ่งเรื่องใหญ่ แต่ไม่มองข้ามเรื่องเล็ก
คุณขันชัยบุญปานซึ่งตอนนี้เป็นประธานบริหารมติชน
ครั้งหนึ่งเขาเคยอยู่ไทยรัฐ
เขาเคยตามป๊ากัมพลไปตรวจตลาดแผงหนังสือพิมพ์ ทั่วประเทศ
เดินสายไปตรวจตลาดแผงหนังสือพิมพ์
มีอยู่ที่หนึ่ง ที่ป้ากัมพลชวนคนที่ติดตามไปด้วยบอกว่าไปเยี่ยมแผงหนังสือพิมพ์นี้หน่อย
แต่ว่าต้องเดินเท้ากันไปนะ รถเข้าไม่ถึง
จะเดินไปสองกิโลสามกิโลผมจำไม่ได้
แผงหนังสือแห่งนั้นเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านกันดาล
เขาขายไทยรัฐอยู่สองเล่ม
หลังจากป๊ากัมพลไปเจรจาไปพูดคุยกับเขา
เขาก็บอกว่าเขายินดีจะรับขายไทยรัฐเพิ่มมาอีกหนึ่งเล่ม
คุณขัญชัยบุญปานก็ยังกระซ้าวพูดกับป๊าบอก
อุตส่าห์เดินมาตั้งไกล

แค่เล่มเดียว แต่ป้ากัมพลบอกว่า
เล่มหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งกี่เล่ม ปีหนึ่งกี่เล่ม
และถ้าทุกแผงเพิ่มยอดหนึ่งเล่มสองเล่มเหมือนกันหมดทั้งประเทศ
จะเพิ่มเท่าไหร่ เดินไปหลายกิโลเพื่อได้เพิ่มยอด
ไทยรัฐจำหน่ายเพิ่มขึ้นในหมู่บ้านธุรกันดารนั้นเล่มเดียว
นี่เป็นเรื่องเล่าจากขันชัยบุญปาน สองความเป็นนายคน
นี่มองในฐานะคนทำสื่อ คนที่ทำไทยรัฐเขารู้ว่า
เขามีอิสระเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ท่านเห็นไหมล่ะครับไทยรัฐเนี่ย
ช่วงที่มีการแบ่งแยกกันทางการเมือง บางคอลัมน์ เชียร์อีกฝ่ายหนึ่งบางคอลัมน์เชียร์อีกฝ่ายหนึ่ง
เป็นอิสระเสรีภาพ มีความอิสระเสรีภาพอย่างนี้ได้
เพราะป๊ากัมพลไม่ยุ่ง ปกติคนที่เป็นนายทุน
เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เนี่ย จะได้รับการเอาอกเอาใจจากนักธุรกิจ
นักการเมืองนักการทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เพราะเขาถือว่าถ้าเขาเอาใจกับเจ้าของหนังสือพิมพ์
เขาจะไม่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงเสียหาย
แล้วเวลาได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงเสียหาย
เขาก็จะไปบอกเจ้าของหนังสือพิมพ์ เพื่อที่จะทำให้หนักเป็นเบา
แต่วิธีการนี้ใช้กับป๊ากัมพลไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อคอลัมน์
หรือข่าวของไทยรัฐไปแพ่วผ่านใครเข้า คนคนนั้น มาหาป๊ากัมพล
หรือพบพระกัมพลที่ไหนก็ตามแต่ ป้าบอกว่าไม่ยุ่ง
ให้คุณไปคุยกับเขาเองไปชี้แจงกับเขาเอง
ผมมีหน้าที่ดูโรงพิมพ์ดูกระดาษ ดูการจัดจำหน่าย
ผมไม่ยุ่งกับสิทธิเสรีภาพของกองบรรณาธิการเขา
นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไทยรัฐยืนยงอยู่ได้
ส่วนเจ้าของหนังสือพิมพ์ ที่ทำตัว ไปรับหน้าเสือ
จากบุคคลที่เกี่ยวข้อง แล้วมาทำให้คนเขียนหนังสือ
คอลัมนิสต์อึดอัดคนทำข่าวอึดอัด
อยู่ไม่ได้หรอกครับ นี่คือบุคลิกพิเศษของ ป๊ะกัมพล
บุคลิกในความเป็นผู้กระตันอยู่นั้นเนี่ยคนในวงการเขาก็รู้กัน
ในสมัยที่ป๊ะกัมพล ทำหนังสือพิมพ์เล็กๆเสียงอ่างทองก่อนจะมาเป็นไทยรัฐ
เคยมีคนไปดำเนินการขอโฆษณามาให้ด้วยเงินเพียงห้าร้อยบาท
แต่ห้าร้อยบาทนั้นเนี่ยคุณหญิงประณีตสินวัชลพลมาเล่าให้ผมฟังว่า
ป๊ะบอกเลยว่าต้องดูแลเขา ช่วยเหลืออะไรได้ช่วยเขา
ดูแลอะไรได้ดูแลเขาสนับสนุนอะไรได้ในทางที่ถูกต้องสนับสนุนเขา
เพราะเคยได้รับความช่วยเหลือด้วยเงินเพียงห้าร้อยบาท

กัมพลแสดงให้เห็นมาตลอด
ส่วนเรื่องความมุ่งมั่นในการสร้างโรงเรียน
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องนี้เป็นสาเหตุเป็นต้นเหตุ
ที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
เพราะตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงมาจนถึงปัจจุบัน

แต่ละโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ธุรกันดาลในอดีต
เป็นโรงเรียนที่เป็นช่องว่างระหว่างเด็ก
ซึ่งจะต้องเดินไปโรงเรียนซ้ายมือก็ไกลไปโรงเรียนขวามือก็ไกล
มีเด็กเยอะที่ไม่ได้รับการศึกษาในช่วงอดีตที่ผ่านมา
กัมพลเคยเล่าให้ฟัง
ผมเคยไปสัมภาษณ์ป๊ากัมพลตอนที่ เริ่มสร้างโรงเรียนใหม่
ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเพราะผมเรียนหนังสือมาน้อย
ผมลำบาก ผมจึงต้องต่อสู้
ผมถึงนึกว่าสิ่งสำคัญที่เป็นต้นทุนในชีวิตคน คือการศึกษา
ถ้าไม่มีการศึกษาเป็นต้นทุน ไม่รู้เท่าทันเขา

ผมเคยไปสัมภาษณ์ป๊ากัมพล แทนที่จะได้คุยกันในห้องใหญ่
เหมือนห้องผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ใหญ่ๆทั่วไปไม่ใช่หรอกครับ
เดินไปคุยกันที่แท่นพิมพ์ ท่านบอกว่านี่แหละคือที่ทำงานของท่าน
แท่นพิมพ์ กองกระดาษแท่นพิมพ์ แล้วป้าก็เล่าให้ฟังว่า
ถ้าเหนื่อยมาก ป้าก็งีบตรงนี้แล้วป้าก็ชี้ไปให้ดู
เป็นเก้าอี้โยกเล็ก นั่งพักแล้วป้าก็งีบหลับตรงนั้นเวลาเหนื่อยมากๆ
นี่คือชีวิตของ คุณกัมพลวัชลพล
ฉะนั้นผมก็ มีกรอนที่จะเขียน ถึงป๊ากัมพล
ในช่วงวันที่มีข่าวสำคัญที่สุด
ในชีวิตของป้ากัมพล
ผมเขียนว่า เพราะเรียนน้อย จึงค่อยเพียรค่อยเรียนรู้
เอาหยาดเหงื่อที่พรั่งพรูเป็นครูสอน
ซอกโรงพิมพ์มีไว้ให้งีบนอน
ทุกช่วงตอนเป็นตำนานการอดทน
กว่าจะได้เป็นไทยรัฐในวันนี้
เกือบล้มลุกคลุกคลีมากี่หน
มีคนท้อเดินหนีไปกี่คน
แต่คนชื่อกัมพลยังยืนยัน
จึงมองเห็นถึงต้นทานการศึกษา
เยาวชนในวันหน้าต้องแข่งขัน
โลกที่อยู่ต้องอยู่อย่างรู้ทัน

ต้องมีที่ให้เรียน
จึงกำเนิดไทยรัฐวิทยา
มุ่งมั่นและศรัทธาไม่เคยเปลี่ยน
เหมือนที่มืดริบหรี่มีแสงเทียน
อันเกิดจากความเพียรมายาวนาน
เป็นบุคคลสำคัญของโลก
นี่คือหนึ่งประโยคที่สืบสาร
ว่าครบรอบร้อยปีชาตการ
มีตำนานให้เรื่องลือ

พื้นดิน กลายเป็นดาว โดดเด่นบนฟ้า เปิดสายตา โลกกว้างไกล
ได้อ่านได้เขียน
จากชีวิต ได้โอกาสได้ร่ำได้เรียน ได้ภาคเพียรเหมือนทุกคน

ข้างในหัวใจ

อีกหนึ่งเครื่องยืนยันถึงหัวใจในการทำงาน
แล้วก็เจตนารมณ์ของไทยรัฐกรุ๊ปทั้งหมดด้วย
ใช่ครับแล้วก็คุณงามความดีของป๊ากัมพล
ก็ยังคงอยู่กับเราตลอดไปด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่วาระนี้หรือว่าแค่ร้อยปีชาตการ
ก็คงอยู่สืบเนื่องต่อไปยาวนานทีเดียวนะครับ